คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ดูแล้วแล้วก็หวาดเสียวสำหรับพวกเรา
แต่สำหรับหัวอกคนเป็นแม่ที่ไปประสบเหตุ
แล้วลูกชายตายต่อหน้าต่อตา แม่ใจสลายเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ
ดูภาพตามไปด้วยนะคะวงกลมสีแดงคือมอเตอร์ไซค์
แม่เป็นคนขี่ลูกสิบขวบผู้ชายซ้อนท้าย
ตีคู่มากับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
สักพักหนึ่งเป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์แซงเข้าไป
คือตรงนั้นมันเป็นทางอยู่ด้วยใช่ใช่ค่ะ
คือกำลังขยายทางและปรากฏว่าเนี่ยค่ะ มันเป็นจุดอับนะ
นี่ไงถึงย้ำเตือนกันตลอดว่ามอเตอร์ไซค์
อย่าขับเข้าไปใกล้รถใหญ่เพราะมันมีมุมอับอยู่แบบนี้ค่ะ
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมคะ
รถพ่วงสิบแปดล้อไป เฉียวมอเตอร์ไซค์ล้ม ค่ะ
ลูกชายของแม่อายุสิบขวบล้มลงไปกับมอเตอร์ไซค์
แล้วโดนรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อทับหัวเต็มทับศีรษะเต็มเลย

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายเชียงใหม่ลำปาง
ในพื้นที่ตำบลอุโมงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดสดร้อนช่วงเช้าที่ผ่านมาสักเก้าโมงครึ่ง
เอ่ยกู้ภัยเอ่ยพอได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทะเบียน หนึ่งกไก่ชชิง แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง ลำพูน
สภาพไม่ต้องบอกนะคะพังยับเลยค่ะ
ใกล้กับมอเตอร์ไซค์ไปพบศพเด็กชายอายุสิบขวบ
สภาพน้องเนี่ยคือศีรษะแตกเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ส่วนแม่อายุ สามสิบเจ็ด ปี ชื่อว่าชื่อว่านางเมาะยิน เป็นชาวพม่า
ยืนร้องไห้ค่ะคนที่เข้าไปเห็นเนี่ยเขาก็ยืนมองด้วยความสงสาร

ภาพนี้แล้วสลดใจมากเลยค่ะ
ทีนี้ถามคนเป็นแม่คนเป็นแม่เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีลูกชาย
วัยสิบขวบนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ขี่มาตามเส้นทางถนนดังกล่าวนั่นแหละค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นที่ก่อสร้าง
กำลังขยายถนนระหว่างที่ขี่ชิดขอบทางด้านซ้าย
มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อได้ขับเบียดแล้วก็เฉียวชน
ทำให้รถจักรยานยนต์ของเธอเสียหลักแล้วก็ล้มลง
ลูกชายกระเด็นตกไปที่พื้นถนน
ก่อนที่จะถูกรถพ่วงทับศีรษะลูกเสียชีวิตคาที่
ส่วนตัวเธอยังเคราะห์ดีค่ะกระเด็นตกไปข้างทางบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนรถบรรทุกพ่วงคู่กรณีเนี่ยคือขับรถต่อไปนะคะ
ไม่แน่ใจว่าคนขับรถพ่วงเขารู้หรือเปล่า
ว่าเขาไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์ เออ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเอาจริงมันเป็นรถขนาดใหญ่อาจจะไม่รู้ตัว
หรือรู้ตัวแล้วหนีกลัวความผิดอันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำพยานเบื้องต้นเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะพลเมืองดีที่ขับรถตีคู่กันมา

ใครที่ใช้รถใช้ถนนอยู่บริเวณดังกล่าว
เวลาเก้าโมงเช้าของวันนี้นะคะ

บริเวณถนนสายเชียงใหม่ลำปาง
พื้นที่ตำบลอุโมงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ถ้าเกิดว่าใครใช้รถบริเวณนี้
เส้นทางนี้แล้วก็เวลาที่บอกไปก็คือเก้าโมงครึ่งตอนเช้า
ท่านมีกล้องหน้ารถเอามาให้ตำรวจได้นะคะเอามาให้
ตำรวจได้ตำรวจจะได้จัดการหาคนที่ก่อเหตุต่อไปนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือ
ติดตามจับกลุ่มตัวคนที่ขับรถพ่วงเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ค่ะ